ที่เรื่องราวของการเต้นเพราะคุณชนะเต้นเปิดมาขนาดนี้

ดิฉันจะต้องพาคุณไปเต้นกับผี

ผีที่วัดป่าหลักร้อยที่โคราชล่ะคุณผู้ชม
แต่จะเต้นได้ต้องหยอดเหรียญก่อนนะจ๊ะ

นี่ เต้นกัน เป็นไงคะ
กระดูกข้างหลังถึงจะเต้น แล้ว คนเต้นหนักกว่าด้วยเต้นแรงกว่าด้วยอีก แล้ว หยอดเหรียญทำไมคนข้างหน้าเต้นตามผี

แต่การเต้นแบบนี้อาจจะวางเวงนิดนึง
เพราะว่าเต้นอยู่ในวัดค่ะ เอางี้
ไปเต้นตอนกลางวันได้แต่ไปเต้นกลางคืนไม่ไปฮะ
ตรงมันแล้วนะจ๊ะแต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้

รูปปั้นหุ่นผีเปรตผีโครงกระดูกต่างเอาไว้เพื่อเหมือนเป็น
เขาเรียกว่าเตือนใจว่า
ทำดีก็จะได้ดีขึ้นสวรรค์ถ้าทำไม่ดีก็ตกนรกนะคะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมด้วยเหมือนกันนะคะว่า
ไม่อยากจะให้แค่ว่าหยอดและสนุกสนานเท่านั้น
สนุกก็สนุกได้แต่อย่าลืมนึกถึงสิ่งที่เขาตั้งใจเจตนาสื่อด้วยว่า
ให้เราระลึกถึงการทำความดี
ใช่เกรงกลัวเรื่องของบาปบุญคุณโทษอะไรแบบนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ